เรามีหลายตัวอย่างค่ะที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการมีสติ
เวลาต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบไม่คาดคิด

ว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุคนร้ายกราดยิงในห้าง Terminal Twenty-One โคราช
ก็คือวันเสาร์พอดีแปดกุมภาพันธ์

ห้างมีโรงเรียนสอนพิเศษเป็นโรงเรียนสอนพิเศษสอนภาษาอังกฤษ
แล้วก็มีน้องอายุสี่ห้าขวบติดอยู่ในโรงเรียนสอนพิเศษ
จังหวะที่คนร้ายกำลังก่อเหตุอยู่เลยอะ เนี่ย ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นภาพที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณครูทั้งชาวต่างชาติ
แล้วก็คุณครูผู้หญิงที่เป็นคนไทยนะคะต้องชื่นชมจริง
คุณครูมีสติมากและแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมาก
คุณผู้ชมเด็กสี่ห้าขวบอยู่รวมกันแปดคนอย่างนี้
แล้วมีผู้ปกครองด้วยนะจริงแล้วรวมกันเนี่ยนะคะที่อยู่กันในโรงเรียนสอนพิเศษตรงนี้สิบเจ็ดคน
แล้วเด็กสี่ห้าขวบก็ต้องตกใจเป็นเรื่องธรรมดา
เรียนเสร็จทำไมหนูยังไม่ได้กลับบ้านใช่ทำไมหนูยังต้องอยู่ตรงนี้
แล้วหนูจะกินอะไรจะทำอะไรคุณครูน่ารักบอกว่าเออเราจะต้องเนี่ยอยู่ต่อนะ
เราต้องมีการเพิ่มชั่วโมงนะเดี๋ยวเราผจญภัยกันหน่อย
เล่นมายกลอะไรสอนเด็กด้วยแล้วก็มีอาหงอาหารให้น้องอยู่กันในนั้น
โอ้โหหลายชั่วโมงมากกว่าจะออกมาได้
เขาก็มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
นางสาวเกรดวรานันทนาสังครัฐนางสาวสุรัญญาชมะโม
บอกว่าวันนั้นเนี่ยค่ะลูกของพวกเธอไม่ได้ไปเรียนพิเศษ
แต่พอรู้ข่าวว่ามีเด็กมีครูทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนสอนพิเศษแห่งนี้
ทุกคนก็ส่งข้อความไปหา เป็นห่วงเพราะว่าติดอยู่ข้างใน
แล้วพอมาเห็นข่าวที่นำเสนอถึงแผนการที่
คุณครูโอ้โหน่ารักมากจริงมีสติมากจริง
พาเด็กรอดจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้มาได้
ผู้ปกครองทุกคนบอกว่าทึ่งมากนะคะ

เมื่อวานนี้คือภาพซ้ายมือที่ทีมข่าวของเราไปคุยมา
คือไหวพลิบของคุณครูควบคุมเด็กไม่ให้ตื่นตระหนก
เด็กไม่ร้องเลยเด็กไม่ส่งเสียงดังเลย
แล้วก็ดูแลเด็กเป็นอย่างดีก็เลยอยากจะให้กำลังใจนะคะ
ทั้งคุณครูที่เป็นคนไทยทั้งโค้ชชาวต่างชาติที่
ที่คุมสถานการณ์ได้โดยเฉพาะชาวต่างชาติเอง
เขาก็อาจจะไม่ได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้
คนไทยเองก็ไม่เคยเจอค่ะเจอกับเหตุการณ์อันโหดเยี่ยม
แล้วก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
แต่เขาคุมสติได้ก็เลยอยากจะส่งกำลังใจไปให้นะคะ
คุณครูที่ช่วยเหลือเด็กในครั้งนี้ค่ะ
ครูมีสติมากค่ะมีสติมาก
แล้วก็คือคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมาก
ที่จะทำให้เด็กไม่รู้ว่าข้างนอกเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงรุนแรงขนาดไหน

คือไม่เฉพาะแต่ผู้ปกครองที่พาน้องมาเรียนที่นี่

อาจจะรวมถึงชาวไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ
พอรู้ข่าวนี้ต้องขอบคุณจริง

เขาดูแลเด็กดีมากจริง
เขาในบรรยากาศการสอนของของเขา
เขาก็ค่อนข้างที่จะสนุก entertain กับเด็กตลอดเวลาอยู่แล้ว
อันเลิศตลอดไม่มีแรงตกเลยเด็กก็จะแบบว่าตื่น
หมายถึงว่าเด็กทุกคนรักเขาอยู่แล้วค่ะ
เราก็อยากให้แบบอยู่ต่อไปนานค่ะ
แล้วก็นะเดี๋ยวจะให้กำลังใจกันไปเรื่อย
คือบางทีแค่คำพูดนะคะมันก็อาจจะยังแบบ
เข้าถึงได้ระดับหนึ่งแต่การสัมผัสทางกาย

เพราะว่าเขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ไทยเลย
ผู้ปกครองทั้งสองท่านนี้ก็พูดถึงโค้ชชาวต่างชาติ
ที่สอนอยู่สถาบันกวดวิชาภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ
คือเขาก็ต่างบ้านต่างเมืองมาเจอกับเหตุการณ์นี้
แต่เขาดูแลลูกหลานของคนไทยลูกหลานของชาวโคราช
ไปเรียนพิเศษได้เป็นอย่างดีเขาก็เลยมีกิจกรรมนี้ค่ะ
เปิดทำการกัน เขาก็เข้าไปกอดคือ
ต่างชาติเขาบอกว่าการสัมผัสการกอดเนี่ยถึงแม้ไม่ได้พูดอะไรนะ
กอดอย่างเดียวสัมผัสร่างกายกันจับมือกันกอดกัน
มันได้กำลังใจนะ มันได้กำลังใจมาก ถูกต้องฮะ
เป็นการปลอบขวัญให้กำลังใจกันให้ลืมฝันร้ายที่เกิดขึ้นนะคะ